เรามาเตือนภัยกันหน่อยค่ะหน้าฝนแบบนี้
ระวังนะงูเนี่ยจะเอามาอารวาสเพราะว่าเขาก็จะหาที่ที่แบบมาซุก อุ่นๆค่ะครับ
คราวนี้มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ
คือมือปราบเลื้อยคานนี่ก็ต้องทำงานหนักเลยดูสิคะ
ไปจับงูค่ะคุณผู้ชมล่าสุดที่กาลสิน
งูเนี่ยมันไปกินไก่ชนของชาวบ้านแล้วไก่ชนราคาแบบเป็นหมื่นอะ
นี่คือที่บ้านทรัพย์เจริญที่ตำบลสามัคคีอำเภอร่องคำจังหวัดกาลสินนะคะ
กู้ภัยอโศกร่องคำก็ช่วยกันจับงูเหลือม
แล้วดูตัวสิยาวสามเมตรนะคะ

เพราะว่างูตัวนี้มันเข้าไปเขมือบไก่ของชาวบ้าน
จนเต็มท้องจนหนักอึ้งเลื้อยต่อไปไม่ไหวแล้วนะคะ
ทีนี้ก็ต้องจับเพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ชาวบ้านเนี่ยเขาต้องป้องกันสัตว์เลื้อยคลาน
คือปิดข้อไก่อย่างมิดชิดเลย
แล้วอย่างที่บอกไก่ชนมันราคานับหมื่น
คอกเลี้ยงไก่มันมีร่องรอยของงูเหลือมอยู่นะคะ
ตามไปจนไปเจอว่ามันอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณสามสิบเมตร

แล้วที่ผ่านมาเนี่ยไก่ที่เลี้ยงไว้ก็หายบ่อยจับไม่ได้สักทีค่ะ
จนล่าสุดมาเจอร่องรอยของหัวขโมย
เจ้าของเขายังรู้สึกเสียดายไก่ชนที่เลี้ยงเอาไว้เลยนะคะ
ทางด้านเฟซบุ๊กดับเพลิงแล้วก็กู้ภัยบางฉลง
สถานีหลักมีการโพสต์เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชม
เมื่อ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาดูอันนี้หน่อย

เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงไปจับงูเหลือม
เลื้อยไปที่บ้านของชาวบ้านที่หมู่บ้านธนาซิตี้ที่สมุทรปราการ
แล้วตัวนี้เขาฮือฮากันมากเพราะมันตัวใหญ่มาก
คนแบกอะค่ะเพราะว่ามันมีขนาดใหญ่จริงทุลักทุเล
แล้วใช้กำลังคนในการจับเนี่ยเจ็ดคน
ปรากฏว่าเอาตลับเมตรไปวัดคุณผู้ชมวัดได้หกเมตรครึ่ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามนะคะ ไปที่ต้นโพสต์เลย
ต้นโพสต์เขาบอกว่าเมื่อวานนี้เอางูเหลือมยักษ์หกเมตรครึ่ง
ส่งไปที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เรียบร้อยแล้ว
คงจะเอามันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
โอ้โหยิ่งตอนเอาขึ้นท้ายรถนี่นะมันใหญ่จริงค่ะ